แวดวงเพลงมันก็ยังมีเรื่องหนึ่ง

เขาไปจับสังเกตกันว่าวง รุมเตอร์ตี้นายสังเกต ค่ะ

รับงานโชว์เอาไว้ก็แสดงพร้อมกัน
สามคนได้ไม่มีปัญหาค่ะ

เป็นคลิปของวันก่อน เออหลายคนก็

เห็นรวมตัวได้นายเนี่ยนะออกมา
ออกงานร่วมกันขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันอีกครั้งนะ

มีงานเลี้ยงงานหนึ่งมีงานเลี้ยงงานหนึ่ง

แล้วก็คุณโอเว่นใหญ่เนี่ยก็ยังร้องเพลง entertain แฟนๆเหมือนเดิมเลยนะ
ถึงจะมีข่าวว่าเกาเหลามากมายหลายกระแสนะคะ
ก็แจ้งว่าเนี่ยไม่ใช่งานสุดท้ายของวงนะ
จนกว่าจะสิ้นสุดคิวสุดท้ายประมาณเดือนมิถุนายนประมาณนี้นะคะ

ให้ไปฟังประโยคเด็ดที่เขาพูดถึงกันนะคะไปฟังเลยค่ะ
จริงๆนะ ใช่ เคลียร์ประโยคเดียวเลย เราไม่เคยคิดที่แบบไม่ดีต่อกัน นะ คือมันก็ โยงเข้ามาคุณป๊อปอีกแหละ เลิกลากันไปมันก็มีความ
ที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนก็ยังรักกันได้เนาะ นี่จะร้องไห้แล้วนะเนี่ย เออจ้ะ โอ้ยอย่าอย่าอย่าอย่าคุณแม่วันนี้คุณแม่สวยมากนะคะ เป็นเลดี้กากานิดนึง